คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราพร้อมแล้วนะครับ
ที่เราจะมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งกับรายการ

เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้นะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว
ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้ ยี่สิบ ไฟล์
เพชรดำดวงใจพ่อ
ไทยไฟเตอร์
เรามาดูมุมแดงกันบ้างดีกว่าครับท่านผู้
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ปัจจุบันอยู่สังกัดค่ายพยับคำพันธ์
พมหานคร ด้วยสถิติการ

สิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ไฟต์

หนึ่งไฟล์และแพ้ สิบเก้า ไฟล์
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมครับช่องไทยรัฐท
หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ หรือว่าซอยโพแก้ว

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

ประเดิมเปิดต้องบอกว่าเปิดรายการเป็นครั้งแรก
เรียกเรียกเรตติ้งต้องบอกว่าเป็น
รายการมวยน้องใหม่ที่มาแรงครับ
กับมวยไทยสามยกแบบเต็มรูปแบบครับ
ซึ่งวันนี้ครับคู่เอกนำรายการ

ดูได้ยากครับธนูศึกเล็กอขวัญเมืองครับ
เขาจะมาเจอกับเดชฝั่งโขงศิริลักษณ์มวยไทย

คู่รองของรายการครับแสนพลลูกบ้านใหญ่ครับ
จะเจอกับยอดแสนชัยสโสพิษ

และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีมวยดีๆนะครับ

นี่เป็นคู่แรกของรายการครับน้องพีพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ

คู่นี้เจอกันในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมครับ

เพชรดำดวงใจพ่อครับ
นายชนะแสงตะวันจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับปัจจุบันวัยสิบเก้าปีกับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมาต้องบอกว่าฟอร์มล่าสุดเนชนะน็อกศักดิ์อนันต์สอกัญจนะครับ จากค่ายมวยดวงใจพ่อครับ

จากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ

จากค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลครับ
โดยคุณไก่สิทธิ์แก้วประพล

เสนอให้กับแฟนๆรายการได้ชมกัน

ต้องบอกว่าฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ในเวทีมาตรฐาน
เป็นการชนะน็อกทั้งสองคนเลยนะครับ

น้องพีนั้นเป็นมวยซ้ายธรรมชาตินะครับ

เกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดโอ้โหตบด้วย

เพชรดำพยายามจะแคบแม่เจอกำปั้นซ้ายของน้องพีอีกแล้วครับ

ดวนชวนแรกเลยครับน้องพีพยายามจะเบียดเข้าไป
วางซ้าย ต้องเรียนท่านผู้ชมเลยครับ
นี่คือเสน่ห์ของมวยไทยสามยก

กำปั้นขวาครับแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งครับ

เบียดเข้ามาวางซ้ายขยับเข้าไป

กำปั้นของน้องพียังทำอะไรเพชรดำไม่ได้ครับ
ครับน้องที โอ้โหวันนี้

นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

เวลาบ่ายสองโมงอย่างนี้ครับทุกวันเสาร์ น้องพี่
หนักก็จริงแต่ยังบ่อยั่นครับดูครับโอ้ยจังหวะโยนเข่าเข้าไปครับ
น้องเพชรดำ น้องพีสวนด้วยหมัดซ้ายทันที
หนักกับต้องบอกว่าเข่าดีครับเพชรดำ นี่ครับ
ตามสไตล์เลยครับน้องพีต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้าย
โดยเฉพาะหมัดฮุกขวาแล้วก็ซ้ายตรงครับ
ทางด้านเพชรดำพยายามจะจับจังหวะแทงยาวๆด้วยเข่าขวาครับ
โอ้หลวมไม่ได้ครับน้องพีเจอถีบขยับเข้ามาพยายามจะต่อย
พยายามจะตบออกทางด้านซ้ายมือของตัวเองครับเพชรดำ
พยายามจะฟันศอกซ้ายเติมเข้าไปครับ
โอ้โหอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
แข้งขวาหน้าเข้าเต็มลำตัวครับแล้วเติมเข้าไปอีกแข้งครับ
โอ้โห น้องพีโดนเข้าไปนี่ต้องกันเชียงหนีเลยครับ
ก่อนที่จะลุกไล่ต่อขยับมาทิ้งด้วยมัดซ้าย
เจอขวาของเพชรดำสวนเข้าไปเหมือนกัน
น้องพีเบียดเข้ามา ตบด้วยฮุกฮุกขวาแล้ว หมัดซ้ายนำ
โอ้โหดูครับ

นี่ครับจังหวะแทงเข่าขวายาวแบบนี้ครับ
ทำเอาน้องพีนี่เสียหลักล้มลงไป
พยายามจะเอาคืนครับเสียหลักเสียเหลี่ยมเมื่อกี้
โอ้โหจังหวะฮุกซ้ายฮุกขวานี่
เจอถีบกระเด้งกระดอนเลยครับน้องพี
เพชรดำไม่หนีไม่ถอยครับอาศัยลูกจุกจิกหวัง
จะชิงจังหวะครับเจอน้องพีนี่เตะสกัดเข้ามาก่อน
น้องพีพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับแล้วขึ้นบน

กรรมการบอกให้เพชรดำนั้นเดิน
ไปเดินทางด้านเพชรดำครับนักชกในมุมน้ำเงินครับ

เติมด้วยแข้งขวาดอกที่สอง โอ้โห มาแล้วครับ พยายามจะขยับเดินครับ โอ้น้องพีก็โต้ด้วยแข้งซ้าย รับมากๆนั้นไม่เป็นผลดีครับน้องพีเจอแข้งขวาก็ไปหลายดอกแล้วครับ ไม่ต้อง
รัฐมวยไทยไฟเตอร์ กลับมาติดตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห คู่เปิดหัวของรายการครับพี่อ้นครับ

แล้วเกี่ยวมากระแทกด้วยหมัดหนึ่งสองตบเข้าไปครับ

แล้วจังหวะโยนเข่าสวนด้วยหมัดครับ
นี่คือความมันความสนุกของ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

เพื่อชิงเพื่อชิงแชมป์เอเชียในรายการ
เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สอง
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม

เอาละครับ ผ่านไปหนึ่งยกอุ้ย

เดี๋ยวดูครับจังหวะฝีมือกับอาวุธหนักของน้องพี

โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วครับน้องพี
ขยับมาตัดล่างก่อนครับน้องพีโอ้โห
เอาละครับขยับวางซ้าย

โอ้น้องพีพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับ
ช้ากว่าเพชรดำหรือเปล่าครับน้องพี
ซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดซ้าย
เพชรดำเข้าในแล้วพยายามจะตีด้วยซ้าย
โอ้โหเดินชนเลยครับยกนี้ของทางด้านเพชรดำ
แล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งซ้ายครับน้องพี
ดึงดึงแล้วตบด้วยฮุกขวาขยับมาวางซ้าย
เอาเลยครับอุ้ยจังหวะจะบวกฮุกซ้ายครับ

โอ้โห แลกกันมันเหลือเกินครับ

จังหวะต่อยซ้ายก็เจอศอกซ้ายครับน้องพี
โอ้ยเอาเลยครับเพชรดำพยายามจะเก็บแข้งขวาครับ

พยายามจะเดินเข้าไปเจอหมัดอีกแล้วครับ
น้องพีต้องกันเชียงหนีเลยครับ
นี่ครับปักหลักพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย

เข่าเพชรดำเสียบซ้าย
โอ้โห โอ้โหดูครับซ้าย
มาครับโอ้ยกำปั้นซ้ายของน้องพี

น้องพีวางซ้ายแม่เจอแค่ขวา

เสียหลักล้มลงไปทั้งคู่ครับ
โอ้โห มันจริงๆครับ

พยายามจะขวางหน้าแล้วตี พยายามจะลักไก่เตะก้านคอเลยครับทางฝั่งของน้องพี
ครับยังเป็นเพชรดำครับขยับเดินถีบและเสียบ
โอ้โหเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายไม่เป็นไรครับฟันศอกคืนเข้าไป
โอ้ดูหัวจิตหัวใจของแกครับแม่
เจอหมัดซ้ายขึ้นมาต่อ น้องพีพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
เอาละครับหมัดกับเข่าแลกกันแล้ว โอ้โห หมัดที่ว่าหนักๆครับ
เจอเข่าของเพชรดำสวนตูมสวนตูมตลอดครับ โอ้โหมันจริงๆครับ
นี่เป็นคู่เปิดหัวอ้าวน้องพีเล่นงานฐานล่าง
พยายามพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเจอศอกสวน

วีขยับเข้ามาทิ้งด้วยซ้าย
ขยับมาเล่นงานบริเวณลำตัว
โอ้แบบนี้ต้องลุ้นกันครับสำหรับท่าทรหดใครจะดีกว่ากัน
โหแลกกันคนละดอกคนละทีครับหมัดกระสอบ
เพชรดำขยับฮุกซ้ายไม่ถึงครับเจอลงโทษ
เอาละครับเติมด้วยแข้งซ้ายทีเพชรดำฟันด้วยศอกซ้าย
โอ้น้องพี พยายามจะกดแขนไว้ครับ
มันเหลือเกินครับดุเหลือเกินน้องพีขยับเข้ามา
ต่อยซ้ายแล้วตบด้วยฮุกขวายังวืดครับ
เอาละครับเก็บแข้งซ้ายเพชรดำ โอ้โห

ยกที่สองครับพักกันครู่เดียว

โอ้โหสุดจะบรรยายจริงๆครับพี่อ้นครับโอ้

โหผู้บรรยายเล่นเอาผู้บรรยายนั้นเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับ
นี่คือความมันของไทยรัฐมวยไทย

นี่เลยครับ ท่านผู้ชมจะได้รับชมความมันเป็นประจำแบบนี้ครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสองครับโอ้ โห
ดูครับจังหวะตวัดแข้งซ้ายเข้าก้านคอครับ
แล้วดูครับดึงนิดเดียวครับแล้วคืนด้วยซ้าย
เพชรดำพยายามจะมีศอกสลับครับแล้วก็เดินเสียบเดินแทงในช่วงต้นยก
โอ้โหจังหวะวางแข้งซ้ายของน้องพีนั้นอันตรายจริงๆครับ
ย้ำกันต่อนะครับว่า รายการ นักตบสาวไทยรุ่นเล็กนั้น
ไทยเจอกับฮ่องกงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที และก็อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
โอ้โหเปิดฉากมาครับเสียเหลี่ยมเลยครับทางด้านเพชรดำไม่เป็นไรครับ
ลุกขึ้นมาเอาคืนครับวางด้วยแข้งขวาแล้วถีบยัดเข้าไป
น้องพีตัดล่างเลยครับนี่ครับหลักเหลี่ยมของน้องพีไม่ธรรมดา
พยายามจะตัดล่างในขณะที่เพชรดำเบียดเข้ามา
ตอนนี้อยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่ครับ
น้องพีหักมาเททิ้งที่มุมน้ำเงินเลยครับ โอ้โห ดูครับ

นี่คืออรรถรสของความมันของมวยไทยสามยกนะครับ
วางแข้งซ้าย น้องพีขยับเพชรดำพยายามจะเบียดครับน้องพีวางซ้าย ต้องบอกว่าในเมื่อหัวใจนักสู้ครับเวลายังเหลือระฆังระฆังยังไม่ลั่นนี่ต้องเดิน ลุยต่อครับกับปั้นขวาของเพชรดำ โอ้ย น่า
หน้าสะบัดไปเลยครับน้องพีโดนเข้าไป
ขยับมาพยายามจะเจาะล่างก่อนแล้วเล่นงานบริเวณลำตัวครับ

มาครับกลายเป็นน้องพี่ขยับโอ้ยดูครับ
พยายามจะบวกครับแต่เจอซ้ายของน้องพี

เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าครับ
น้องพีพยายามจะเบียดพยายามจะปิดจ็อบให้ได้

โอ้แล้วเป็นจังหวะที่ได้ใจของน้องพีเลยครับ
โอ้โหโดนแล้วโครงเคลงเลยครับ

น้องพีขยับกระโดดเขาลอยใส่
โอ้โหนี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
โอ้เบียดเสียดประทะกันไปประทะกันมา

อือหือน้องพีเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดซ้าย

เน้นที่หมัดซ้ายแล้ววางแข้งซ้าย
เล่นงานจนเพชรดำนั้นออกอาการไม่ดีให้เห็นแล้วครับ
โอ้โหกันเชียงหนีวนไปวนมา
โดนซ้ายอีกแล้วครับเพชรดำ โอ้แกทนจริงๆครับ
หัวใจนั้นเกินร้อยครับเพชรดำ
น้องพีขยับเข้ามาพยายามจะเน้นแล้วครับน้องพี
นี่ครับบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
โอ้โหหายใจไม่ทันหรือเปล่าครับเพชรดำ
มาครับ พยายามจะโต้เหมือนกัน

ซ้ายนั้นขวานั้นแย่แล้วก็เติมด้วยซ้าย

เดินเข้ามาเจอตบด้วยฮุกซ้ายครับโอ้

น้องพีนั้นเห็นครับดึงนิดเดียว
เฉียวปลายคางไปนิดนึงครับ
ยังมีพิษสงครับศอกซ้ายของเพชรดำ
โอ้โหดูครับจังหวะเข่าลอย
ปะทะไปปะทะมายุบครับทางด้านเพชรดำ
โอ้โหนี่คือมวยไทยสามยกครับที่ออกอาวุธกันตลอด
หลายๆคนครับนักชกหลายๆคนบอกว่าเหนื่อยกว่าชกห้ายกครับ โอ้

ว่ามวยไทยสามยกทำไมถึงมันทำไมถึงดุทำไมถึงสนุกครับ
โอ้โหจังหวะวางแข้งซ้ายของน้องพี

นี่ครับขวานั้นวัดระยะเติมด้วยซ้าย

เจอไปหลายขนาดครับ ดูครับซ้ายตรงและเสียบด้วยเข่าซ้าย
มองค้อนเลยครับเพชรดำครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับคู่เปิดหัวของรายการเราในวันนี้ครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ยกสองนี่เครื่องร้อนมาแรงครับ
ดูภาพช้าก่อนครับยกสุดท้ายที่ผ่านมาครับกำปั้นขวา
พยายามจะสวนแล้วครับแต่เจอซ้ายโอ้โหแกต่อยที่ต่อยทั้งไหล่เลยครับ
แล้วตบด้วยฮุกขวา สายนั้นหลอกบริเวณลำตัว
แล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งทั้งไหล่นะครับ
จังหวะเพชรดำขยับปุ๊บนี่น้องพีเห็นเลยครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันบนเวทีดีกว่าครับสำหรับเงินรางวัลในคู่นี้
คุณผู้ชมครับชกกันมันแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

หลังจาก๓รอบของการ
น้องพีพยัคฆ์คำพันธ์
ความมันเพิ่งจะเริ่มระเบิดขึ้น

คุณผู้ชมครับความมันเพิ่งระเบิดขึ้นนะครับ

ไปพร้อมๆกันกับรายการไทยรัฐ